คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องมาที่เรื่องของเฟอร์นิเจอร์ของไทย
ต้องบอกว่าตอนนี้มีเอกลักษณ์ครับ
แล้วก็เป็นจุดเด่นสำคัญทำให้เรานั้นสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้
ตอนนี้ผู้ประกอบการต้องมีการเร่งพัฒนาให้ตรงกับเป้าหมาย
ความต้องการของผู้ที่จะสนใจเรื่องของการสั่งซื้อ

ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ

ออกแบบให้มีรูปทรงดูสง่างามคล้ายกวาง
สื่อถึงความงามของผู้หญิงเป็นสินค้าเด่นของร้านสต๊อก
ที่ได้รับความสนใจจากลูกค้าเพราะดีไซน์เก๋
ควบคู่คอนเซ็ปต์รักธรรมชาติ
ทำให้เฟอร์นิเจอร์งานไม้ดีไซน์มียอดขายเพิ่มขึ้นตลอด ห้า ปี
จากเดิมมีรายได้ปีละ สองถึงสาม แสนบาท เพิ่มเป็นกว่า หนึ่ง ล้านบาท
แม้ในปีที่ผ่านมายอดขายจะปรับลดลงบ้าง
กำลังซื้อที่ชะลอตัวตามภาวะเศรษฐกิจ และการแข่งขันของธุรกิจที่เน้นงานดีไซน์มากขึ้น
ผู้ประกอบการรายนี้จึงหันไปให้ความสนใจกับตลาดประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น
เพราะเชื่อว่าคุณภาพสินค้าและงานดีไซน์ของไทยแข่งขันได้
แบรนด์สก๊อกเนี่ยก็พยายามจะมองแบบในแบบว่าจะขยายตลาดไปทาง ทางต่างประเทศมากขึ้น
การใช้วัสดุที่มันเอื้อกับการส่งออก เพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเป็นเหมือนงานงานที่เป็นไม้ล้วนอะ
บางทีมันปัญหามันเยอะในการส่งออกเพราะว่ามันมีเรื่องต่างๆมากมายที่ที่มันเหมือนกับว่า
บางทีส่งไปแล้วอาจจะต้องตีกลับ มามากมายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันเป็นปัญหาที่เราไม่คาดคิดอะครับ
อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมองว่า
เฟอร์นิเจอร์ไทยโดดเด่น ดีไซน์ทันสมัย คุณภาพดี แข่งขันได้
แม้ว่าปีที่ผ่านมาการส่งออกเฟอร์นิเจอร์จะติดลบร้อยละสิบจากผลกระทบเศรษฐกิจโลก
แต่ตลาดอาเซียนยังเติบโตดี ปีนี้จึงให้น้ำหนักกับตลาดนี้มากขึ้น
โดยคาดว่ายอดส่งออกจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ
ส่วนตลาดสหรัฐและจีนจะส่งออกได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
ขณะที่ตลาดยุโรปจะยังคงติดลบร้อยละสิบ
รวมแล้วการส่งออกเฟอร์นิเจอร์ทั้งปีนี้จะมีมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

แต่การจะผลักดันส่งออกสินค้าเฟอร์นิเจอร์ให้เติบโตต่อเนื่อง
ภาครัฐยังต้องส่งเสริมผู้ประกอบการรายเล็ก

รวมทั้งการติดต่อประสานการขนส่งสินค้าหรือชิปปิ้งให้คล่องตัวมากขึ้น
ณดิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน